รุ่นตีกันอีกเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะที่ปักทงชัยนครราชศรีมาสงกรานนี่แหละนะครับ
ก็เล่นแล้วก็กระทบกระทั่งกันนะคะ
เลือดร้อนนะคะจอดรถฉลองสงการกันริมถนนแล้วไม่รู้คำเหม็นกันในท่าไหนนะคะ
ทั้งขวดทั้งมีดครบมือทีเดียวค่ะ
คือคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ไม่รู้เริ่มต้นจากตรงไหนก็ไม่รู้อะ
แต่สุดท้ายเนี่ยคว่างกันทั้งขวดนะคะทั้งมีดนะคะโอ้โห
คือเหมือนกับมีการเตรียมมาเลยอะแล้วซัดกันแบบ ปล่อยหมัดแลกกัน
สงครามมันเริ่มเลยอะนะคะปลาขวดใส่กันนะคะ

ปลาก้อนหินนะคะคนที่ไม่เกี่ยวก็หนีกันกระเจิงล่ะค่ะ
กลัวโดนลูกหลงนี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อเย็นวานนี้ สิบสี่ เมษายน
วันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะจุดที่เกิดเหตุตรงนี้ก็คือ
คลองส่งน้ำลำพระเพลิงที่ตำบลตูมอำเภอปักธงชัย ครับ
พันตำรวจเอกชนัดกวีขาวฉลาดผู้กำกับสภ.ปักธงชัยบอกว่า
ตำรวจสายตรวจเนี่ยพอรู้เรื่องก็ลงพื้นที่เลย
แต่พอไปถึงเนี่ยสลายตัวกันหมดแล้วผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่า
เป็นเรื่องของวัยรุ่นต่างถิ่นมาเที่ยวแล้วเขม่นกันก็ไม่มีใครแจ้งความ
แต่ตำรวจบอกรู้แล้วนะคะว่าเป็นใครเดี๋ยวจะให้ตำเอ่อ
เจ้าหน้าที่ติดตามตัวมาสอบสวนในวันนี้ค่ะ
ไปคุยกับแม่ค้าที่ขายของอยู่ตรงนั้นก็บอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสี่ห้าโมงเย็นคนเขาก็มาพักผ่อนกันนะคะ
ตรงนี้มากพอสมควรนะคะ วัยรุ่นสองกลุ่มนี้ก็เต้นรำกันอย่างสนุกสนาน
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ชุนละมุนทะเลาะวิวาดกันขึ้นมาค่ะ
เนี่ยค่ะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าโชคดีที่เอ่อ
มันมีมันไม่มีใครที่โดนลูกหลงนะคะ
แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นการทำลายบรรยากาศความสุข
ตอนนี้บอกว่าควบคุมตัว สองกลุ่มนี้ได้แล้วนี่ค่ะ
สองกลุ่มทั้งหมด สิบห้า คน อายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นวัยรุ่นในพื้นที่อำเภอปักทงชัยห้าคน
แล้วมาจากอำเภอโชคชัยสิบคนก็รับสารภาพนะคะว่าก่อเหตุจริงนะคะ
มาจากการที่เล่นปืนฉีดน้ำแล้วใส่อาหารของอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
แล้วก็มองหน้าตะโกนใส่กันไปมาจนถึงขั้นลงไม้ลงมือ
สุดท้ายแล้วตำรวจดำเนินคดี สิบ ข้อหาด้วยกันค่ะ